ด้วยเรื่องของผู้ชายที่ไปทำร้ายผู้หญิงนะครับ
ถึงในร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับช่วงเกิดเหตุไว้ได้ ค่ะ
ตอนที่ทำร้ายมันอยู่มุมหน่อยอาจจะไม่ชัดมากนัก
เดี๋ยวผู้ชมไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
พนักงานเขาก็อยู่มุมซ้ายสุดของจอภาพของท่านผู้ชมเลยนะครับ

โอ้โหนี่เป็นร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดขอนแก่น

แล้วก็เพื่อนของพนักงานสาวที่ถูกทำร้ายเขาก็กันตัวออกไป

แล้วเดี๋ยวก็เดินจากไปนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้ที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊กบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้อยู่ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้ผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
ที่เป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อได้รับบาดเจ็บ
ที่บริเวณใต้ตาข้างซ้ายนะครับแตกเย็บสามเข็มนะ
หลังเกิดเหตุเพื่อนกับญาติก็พาไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แล้วก็แจ้งความไปที่สพกระนวลนะครับ
ล่าสุดผู้ก่อเหตุก็คือผู้ชายในภาพนะฮะ
แล้วก็ทำร้ายผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยด้วย
โอ้โห แบบหนักอะนะฮะ
ผู้ชายที่อยู่ในภาพเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
โดยคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายอานนท์บุญยีนะฮะ
อายุยี่สิบสามปีเคยคบหาเป็นแฟนกับพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อ
ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแต่ว่าถูกฝ่ายหญิงบอกเลิก
ก็เลยมาตามง้อคืนดีแต่ไม่สำเร็จทำร้ายเขานะครับ
หลังก่อเหตุนะนายอานนท์ยังไปโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
บอกว่าใครไม่เป็นตัวเองก็ไม่รู้หรอก
ที่ต้องมานั่งดูอดีตแฟนสาวคุยกับคนอื่น
ตัวเองเป็นคนก็เจ็บเป็นเหมือนกัน

แต่พอรู้ข่าวว่าถูกแจ้งความเอาไว้
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อเหตุไว้ เมื่อวานที่เมื่อวานนี้นะครับ
นายอานนท์บุญยี ผู้ก่อเหตุ สารภาพว่าอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะชกนะ

สะบัดมือแล้วก็ไปโดนที่ใบหน้าหนึ่งครั้ง

อดีตแฟนสาวที่บอกเลิกกับเขาเนี่ย

ส่งข้อความพูดคุยกับชายคนอื่นผ่านเฟซบุ๊ก

ก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปเกิดขึ้น

เราเนี่ยคุยกับผู้ชายอื่น
ใช่ไหมก็เลยไปก่อเรื่องที่ ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเขาก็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

ต้องกุมหน้ามาเลยนะครับที่ตาเนี่ยแตกเย็บสามเข็มอะ

ส่วนแม่ของหญิงสาวที่บาดเจ็บนะครับวันนี้ก็มาด้วยกันนะครับ
บอกว่าลูกสาวทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก็รู้ว่าคบหากับนายอานนท์นะแต่ว่าไม่เคยคุยอะไรกับนายอานนท์
เพราะว่านายอานนท์ไม่เคยเข้ามาหาในฐานะลูกเขยอะไรเลยนะครับ
แต่รู้ว่านายอานนท์เคยมีภรรยามาก่อนแต่เลิกกันแล้วแล้วมาคบกับลูกสาว
ช่วงที่คบกับลูกสาวรู้ว่านายอานนท์แอบกลับไปหาพันรยาเก่า
ลูกสาวไม่พอใจเลยขอเลิกแต่นายอานนท์ไม่ยอมเลิก
คมคู่ต่างนานาก็เลยบอกลูกสาวว่ากลับมาอยู่ที่บ้านก็แล้วกัน
แล้วระหว่างที่ลูกสาวไปทำงานอยู่เนี่ยนายอานนท์ก็มาทำร้าย
เขาไปหา เห็นแค่อยู่ตลาด อืมก็เคยบอกให้เขาเขาไปหาอยู่แต่เขาบ่ไปมีแต่แม่โทรหาว่าถ้าอยู่กันบ่ได้ก็ไปหาแม่แม่รับเสมอแม่ว่านั่นน่ะ อืม พอดีก็เลยมาเกิดเลี้ยงเลย แม่โทรเมื่อวานนี่ดิสี่โมงแลงนั่น
ก็เลยว่าเก็บของแล้วแม่พะนะว่าสิไปแล้วสิไปอยู่นำแม่แล้ว
ว่าซั่นว่าปทุ่มหนึ่งเหมือนโทรมาว่าเขาตีพะนะว่า
อืมนั่นแหละก็บ่รู้ว่าเขามันก็ปี๊ดตกใจทั้งเบาหวาน
พร้อมสั้นเฮ็ดหยังบ่ถูก อยากให้ดำเนินถึงที่สุดนั่นล่ะ
ก็ทางภูมิกับสพกระนวลนะครับบอกว่านายอานนท์ยอมรับสารภาพนะครับ
ว่าทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวจริงเพราะเหตุหึงหวง
บอกว่าเพิ่งก่อเหตุครั้งแรกทำไปเพราะเข้าใจ
เหตุหึงห่วงแล้วก็สำนึกผิดเลยมามอบตัวตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ นี่มันเป็นเรื่องของสิทธิ ค่ะ
เสรีภาพส่วนบุคคลเขาเลยนะ ไอ้เรื่องหึงหวงง้อแล้วเขาไม่ยอมกลับมา
แล้วไปทำร้ายไปฆ่าเขาเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์จริงเลย
เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเขาจะรักใครไม่รักใครเขาจะอยู่กับใครไม่อยู่กับใคร
คุณไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามเลิกกับผมนะถ้าเลิกกับผมคุณตาย
คุณเจ็บอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไง